เรื่องนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับ
ที่มาอย่างเป็นทางการกลุ่มแรก

คุณอนุทินพูดยืนแล้วไม่ใส่หน้ากากด้วยนะ
แม้ว่าคุณจะเป็นคนจีนมานะครับ

เขาเป็นรองนายกเขาก็ต้องดูแล

คุณอนุทินชาญวีรกูลครับ

การท่องเที่ยวและกีฬาโอ้โหนี่เขาเรียกว่า
ไปรับกันถึงประตูเครื่อง บินเลย นะฮะ นี่แหละครับ ใช่ เออ
ต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนกลุ่มแรกนะครับ
จำนวน สองร้อยหกสิบเก้า คนที่มาถึงประเทศไทย หลังจากทางการจีนทยอยเปิดประเทศตั้งแต่ แปด มกราคมที่ผ่านมา อืมโอ้โห
ภาพนี้นึกถึงตอนภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะ เออก็จะมีเนี่ย อ่า
รัฐมนตรีไปรับเหมือนกัน ใช่ แล้วนี่เมื่อวานนี้เที่ยวบินแรกก็มาจากเซียเหมินนะคะ มา land ตอนประมาณเที่ยง ห้าสิบ แล้วก็เนี่ยไปรอต้อนรับกันแบบนี้ค่ะ

เมื่อวานนี้เที่ยวบินจากจีนเข้าไทยสิบห้าเที่ยวบินนะ
นักท่องเที่ยวมากี่คน สามพันสี่ร้อยหกสิบห้า คน

ซึ่งนายอนุทินนะครับได้แสดงความเชื่อมั่นว่า
มาตรการรับนักท่องเที่ยวของไทยมีความพร้อม
และเป็นมาตรฐานเดียวกันกับอีกหลายประเทศที่เปิดรับนักท่องเที่ยวในขณะนี้
โดยระเบียบปฏิบัติของการเดินทางเข้าไทยย้ำนะ
คุณอนุทินย้ำบอกว่าโอ๊ยเมื่อเช้าเพิ่งประชุมกัน
หมายถึงเมื่อวานเช้าประชุมเสร็จปั๊บมาต้อนรับนักท่องเที่ยวเลย
ไม่ต้องแสดงแล้วเอกสารการฉีดวัคซีนนะ
เหลือแค่คุณซื้อประกันสุขภาพมาเถอะ
จนถึงช่วงที่คุณอยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ
นั่นแหละเท่านั้นพอคุณอนุทินบอกนะครับ ส่วนกรณีที่ประเทศต้นทางอืม
มาตรการป้องกันไม่ให้ผู้ที่ติดโควิด
เดินทางเข้าประเทศอันนั้นก็เป็นเรื่องของเขา
ที่ขากลับไปก็เขาก็ต้องดูแลกันแหละ นะฮะ ใช่
ส่วนในบ้านเราคือเอาจริงเราก็ยังดูแลตัวเองกันเหมือนเดิม
ล้างมือใส่หน้ากากมีเวลา
จะบอกว่าหลังจากนี้เนี่ยพอเห็นนักท่องเที่ยวจีนมาเยอะแบบนี้
รัชดาพระรามเก้าห้วยขวางสุทธิสารนี่จะคนแน่นเลยนะ